ครอบครัวนี้ขยันอัพรูปตลอดตลอดนะฮะ
จะกี่ทริปจะทำอะไรโชว์หมดนะคะ
สำหรับครอบครัวของกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์
แล้วก็คุณบี้ทัศภาคล่าสุดพากันไปเลย๓คนพ่อแม่ลูก

เอ้าไปที่แดนปลาดิบค่ะไปฉลองครบรอบวันแต่งงานกันอย่างอบอุ่นเลยทีเดียว
นี่ต้องบอกว่าความรักไม่มีวันจืดจางเลยนะคู่นี้
ขนาดว่ามีลูกหนึ่งกระเตงกันไปทุกที่เลยค่ะ
ก็ดีกรีความหวานของคุณแม่สุดแซ่บคุณกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์
แต่กลับยิ่งทวีคูณความหวานเวอร์ขึ้นไปอีก
ล่าสุดค่ะครอบครัวนี้เขาก็ไปเที่ยวกันที่ญี่ปุ่น
พร้อมกับพาลูกสาวสุดเลิฟน้องเป่าเป่าหรือว่าเจ๊เป่าบางพลี
ไปสัมผัสหิมะพร้อมโชว์ความน่ารักไร้เดียงสาด้วย
ชาวเน็ตก็ชื่นชมกันในความน่ารักของซุปตาตัวน้อยกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
จากแฟนคลับจะได้ฟินกับความน่ารักน่าชังของน้องเป่าแล้ว
ยังได้ฟินกับโมเมนต์สุดสวีทของคุณพ่อคุณแม่สุดแซ่บด้วยนะจ๊ะ
ลูกไปนี่ไม่ใช่ปัญหานะจ๊ะพ่อแม่อยากสวีทก็ทำได้ค่ะ
นี่ไง ไม่ยอมน้อยหน้าลูกสาวเลยนี่ไงโพสต์ภาพซะเลยสวีท
ท่ามกลางหิมะโปรยปลายหิมะน้องเป่าเป่าบอกว่าถามหนูบ้างไหม
เขาไปฉลองวันครบรอบกันแต่งงานนะคุณในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี่แหละ
เห็นแบบนี้แน่นอนประชาชนชาวเน็ตของดิฉัน
รวมไปถึงดิฉันด้วยแสดงความยินดีนะคะ
กับกุ๊บกิ๊บแล้วก็บี้ขอให้รักกันแบบนี้เป็นนานเนาะ

คุณพ่อบี้บอกว่าไอจีใครคนนั้นรอด

ถ้าเป่ามีไอจีนะพ่อบี้กับแม่กุ๊บกิ๊บเนี่ยโดน

กิ๊บมีน้องให้น้องเป่าอีกหนึ่งคนได้ไหมจ๊ะ